ครับเราพาไปก่อติดการช่วยเหลือพระอาจารย์มณัฐนะครับ
ที่ท่านเข้าไปนั่งวิปัสนาในถ้ำนะฮะถ้ำพระไสงามนะครับ
อยู่ที่ พิสุนุโลกนะครับแล้วก็เกิดฝนตกน้ำท่วมปิดปากถ้ำ
ไม่สามารถจะเข้าไปในถ้ำได้แต่ว่าเราก็ส่งนักข่าวไปก่อติดกับสถานการณ์นี้
เพราะว่าเข้าสู่วันที่สี่แล้วยังไม่สามารถช่วยท่านออกมาได้ครับ

ข่าวของเราคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียรายงานสดเข้ามาจากในพื้นที่ที่บริเวณถ้ำเลยนะฮะเชิญเลยครับ ครับคุณณัฐพงศ์คุณทัศนัยคุณโรสลินครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณถ้ำพระไสงามครับ
ที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลกด้านหลังของผมนะครับ
คุณผู้ชมก็คือบรรยากาศของพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ
ที่อยู่ระหว่างการเตรียมอุปกรณ์ที่จะเข้าไปช่วยเหลือพระมนัส
ที่เข้าไปปฏิบัติธรรมอยู่ภายในถ้ำแล้วก็ติดอยู่ด้านในนะครับ
บอกแบบนี้ครับว่าการเข้าไปค้นหาและช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ของกู้ภัย
ในวันนี้เนี่ยเป็นการช่วยเหลือวันที่สี่นะครับ
กำหนดการเนี่ยวันนี้จะจริงๆเนี่ยจะเริ่มต้นในเวลา เจ็ดนาฬิกาหรือว่า เจ็ดโมงเช้า
แต่ต้องบอกแบบนี้ครับว่า เมื่อคืนนี้เนี่ยบริเวณที่ภายในอำเภอเนินมะปราง
มีฝนตกลงมาทั้งคืนนะฮะหยุดประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ทำให้ถนนแล้วก็พื้นดินบริเวณทางเข้า สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้เนี่ย
มีความ เละของดินโคลนนะครับแล้วก็ทำให้รถของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ไม่ค่อยที่จะ สะดวกในการเข้าออกพื้นที่มากนักนะครับ
เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยรถที่จะต้องมีการขนอุปกรณ์เข้ามาเนี่ยของเจ้าหน้าที่
เป็นไปด้วยความทุลักทุเลนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมได้บอกนะครับ
ว่าดินเนี่ยค่อนข้างที่จะเละแล้วก็มีรถเจ้าหน้าที่หลายคันเนี่ยติดลม
ทำให้ไม่สามารถที่จะเข้ามาในพื้นที่ได้
ทีนี้ครับสำหรับแผนปฏิบัติการเนี่ย แผนปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในวันนี้นะครับ
ก็คือจากที่ผมได้ไปคุยคร่าวๆเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะมีการนำเครื่องสูบน้ำเนี่ย
ที่ผมเห็นตอนนี้เนี่ยจำนวนประมาณสักสี่เครื่องนะครับ
สแตนบายอยู่ที่ปากทางเข้าถ้ำโดยเดี๋ยวจะมีการต่อท่อ วางเข้าไป
ภายจุดที่มีน้ำท่วมขังอยู่ด้านในนะครับแล้วก็จะมีการสูบน้ำเนี่ยออกมา
จากนั้นเนี่ยจะให้พี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยที่มีความชำนาญในเรื่องของการดำน้ำเนี่ย
จะมุดเข้าไปด้านในแล้วก็จะเดินไปหาพระท่านต่อภายในถ้ำนะครับ
นี่ก็คือแผนปฏิบัติการคร่าวที่เจ้าหน้าที่ได้วางเอาไว้
และนี่ก็คือภาพสดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เขากำลังประชุมแผนปฏิบัติการในวันนี้

แต่เนื่องจากสภาพอากาศแล้วก็สภาพพื้นดินของที่นี่
เป็นอุปสรรคของการเข้าพื้นที่ทำให้ต้องเลื่อนมาเป็นเวลาแปดโมงนะครับ
ทีนี้ฮะเดี๋ยวไป ย้อนดูข้อมูลสักนิดนึงนะครับ
ว่าพระท่านจริงก็คือพระอาจารย์มณัฐ
ท่านเดินทางมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับเขาได้เข้าไปที่ถ้ำพระไทรงามแห่งนี้
เพื่อไปปรากฏแล้วก็นั่งวิปัสนากรรมฐานภายในถ้ำ
กระทั่งเนี่ยมีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้น้ำท่วมสูงไม่สามารถออกมาได้
ซึ่งระหว่างที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนั้นที่นี่ก็ยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
นะครับ เอาละฮะคุณผู้ชมครับนี่ก็คือข้อมูลล่าสุดที่ในส่วนของพี่
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองท้องถิ่น
หรือว่าเจ้าหน้าที่ปพเนี่ยอย่างที่บอกเลยครับ
ก็คือกำลังวางแผนประชุมในการทำงานในวันนี้
และวันนี้เนี่ยทีมข่าวเองก็จะเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นี่ทั้งวันนะฮะ
ถ้าเกิดมีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวทีมข่าวจะรายงานกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
ผมณัฐพงษ์เรียบสันเทียรายงานครับ
ตอนนี้ด้านหลังก็กำลังมีการวางแผนในการปฏิบัติการไปช่วยพระมณัฐอยู่นะครับ
ซึ่งอยู่ในถ้ำพระไสงามในเขตอุทยานแห่งชาติ
ทุ่งแสลงหลวงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิสุนโลก
ก็ติดทั้งวันเราจะรายงานให้ทราบกันตลอดทั้งวัน